นะ คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะมาอีกแล้วค่ะ
ตั้งด่านลอยคราวนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่าไม่กลัวหรอกด่านลอยแบบนี้
ขับรถผ่านไปเลยด่านลอยที่ว่าเนี่ยเป็นแบบไหน
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะอันนั้นไง เอาพี่ตำรวจเขายดอะไร
เขาทดใหญ่มากนะ ตำรวจยศใหญ่ ใคร เป็นผู้กองใครเป็นสารวัตร
ใครเป็นผู้กำกับยกมือขึ้น ไม่มีค่ะ ยกงวงได้ไหม
ยกงวงแล้วกันเพราะมันคือช้างนี่ค่ะ
ช้างผู้พี่กับช้างผู้น้อง ลื้อกับล้วงไม่ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่ช้างจีนนะ ไปรื้อค้นแล้วไปล้วงแบบนี้ค่ะ
คุณนี่คือรถกระบะของชาวบ้านนะคะที่เขาบรรทุกอ้อยมา
แล้วรุ่นตัวพี่ก่อนช้างรุ่นพี่ก่อน น่าจะเป็นตัวนี้ตัวใหญ่
รื้อก่อนนะรื้อก่อนแล้วรื้อก่อน.
รื้อแบบนี้ค่ะใช้งวงรื้อแบบนี้สักพักหนึ่ง
ช่างรุ่นน้องบอกว่า ขอให้พี่สอนงานหน่อย
ดูรุ่นพี่เขาทำงานกันยังไง รื้อเสร็จแล้วก็ล้วงค่ะ
ล้วงเสร็จแล้วก็ค้นค่ะค้นเสร็จแล้วก็หมับเข้าปากเลยนะคะ
มีการนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้พร้อมข้อความระบุบอกว่า
ล้วงลื้อ จริงล้วงกับรื้อรอเรือนะคะ
แต่ว่าเขาลักษณะคือให้ พ้องไง อ่า ให้มัน ให้มัน คล้องกัน
ล้วงลึกค้นขนลงแจ้งเตือนท่านผู้ใช้ทางหลวงหมายเลข
ฟังดีนะคะใครที่ต้องขับรถผ่านไปบริเวณนั้นท่านก็ระมัดระวังกันด้วยนะ คะ ใช่ ค่ะ
หมายเลขสามศูนย์เจ็ดหกช่วงป่าเขาอ่างรือในกรุณาเก็บสิ่งของสัมภาระของท่านให้มิดชิด
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายเพราะเจ้าลื้อกับเจ้าล้วงเนี่ย
เดี๋ยวมันอาจจะมาทั้งรื้อแล้วก็ล้วงแล้วก็ค้นแบบนี้ได้นะคะ
แต่ว่าคือบางทีเนี่ยเรื่องของสัตว์เนี่ยเรามองพฤติกรรมเขาไม่ออกนะคะ
ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้ายเพราะฉะนั้นแล้วก็เชื่อฟังเจ้าหน้าที่นะคะ

ถ้าสมมุติว่าเห็นเขาอยู่ไกลอย่าไปใกล้เขาเด็ดขาดจอดนิ่งเอาไว้นะคะ